คุณผู้ชมคะคดีแชร์แม่มณีนะคะก็อยู่ระหว่างการขยายผล
ผู้ที่ร่วมขบวนการแล้วก็ไล่ตามยึดทรัพย์สินนะคะ
เพื่อนำมาคืนให้กับผู้ที่เสียหายแม่มณีกับสามีตอนนี้อยู่ในเรือนจำ
เจ้าหน้าที่ได้มีการขยายผลก่อนหน้านี้ควบคุมตัวได้สองคน
เป็นผู้ชายกับผู้หญิงนะคะเป็นคนที่ช่วยในการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สิน
ล่าสุดออกไหมจับอีกหนึ่งแล้วก็จับตัวได้แล้ว
ดังนั้นตอนนี้ห้าคนนะคะสำหรับขบวนการโกงแชร์แม่มณี
พลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานี
สอบปากคำผู้ร่วมขบวนการสองคนแรกที่จับได้
คือนายปิยะคิรีสุวรรณกุลและนางสาวพรสวรรค์ภูอินอ้อย
แล้วก็ล่าสุดจับได้อีกหนึ่งก็คือนางสาวสุพรรณีนิกรกุล
เป็นรายล่าสุดเลยนะคะแล้วก็มีการขยายผลยึดทรัพย์สินค่ะ
ทรัพย์สินมาเพิ่มเป็นเงินสดห้าล้านห้าแสนบาท
ทองคำน้ำหนักสิบบาทและแหวนเพชรนะคะ
ดังนั้นทางเจ้าหน้าที่บอกว่าณตอนนี้มีผู้ต้องหาในคดีนี้

ข้อมูลชุดสืบสวนของตำรวจบอกว่าจะต้องมีการขยายผลเพิ่มเติมนะคะ
เพื่อที่จะไล่ตามหาทรัพย์สินของแม่มณี
เพราะว่ามีการยักย้ายถ่ายโอนทรัพย์สินไปในหลายบัญชีด้วยกัน
ส่วนเรื่องของแม่มณีว่าตกลงท้องหรือไม่ท้องเนี่ยค่ะ
มีคำยืนยันจากอธิบดีกรมราชธรรมค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกนรัฐเสวตนัน
ท่านบอกว่าผู้บัญชาการเรือนจำจัดพยาบาลประจำเรือนจำ
ใช้เครื่องตรวจคันแบบทั่วไปตรวจเบื้องต้น
ขึ้นหนึ่งขีดหนึ่งขีดหมายความว่าไม่ท้องค่ะ
เจ้าที่เรือนจำก็เลยคุยกับแม่มณี
บอกว่าอยากไปตรวจอย่างละเอียดไหมครับ
มีคลินิกแม่และเด็กที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
แต่แม่มณีบอกว่าไม่ไป
ดังนั้นก็เป็นความประสงค์ของผู้ต้องหา

ถ้าท้องขึ้นมาจริงเขาก็มีเรื่องในการดูแลอยู่แล้วนะฮะ

ส่วนกรณีของชายหนุ่มที่ไลฟ์เฟซบุ๊กกรีดหน้าตัวเอง

มะนาวที่เป็นแม่ข่ายของแม่มณีเนี่ยบอกว่าเทเงินเข้าไป
ไม่โอนเงินค่าแชร์ให้เขาหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะครับ
แล้วมะนาวก็รับปากว่าจะให้เงินห้าพฤศจิกายน

ซึ่งเขาบอกว่าตอนนี้ได้เงินแล้วนะ
มะนาวเองก็โพสต์เฟซบุ๊กนะครับ

โดยบอกว่ารายละเอียดของการฝากออมของในเฮงชดใช้ตามนี้แล้วตามนี้แล้ว
การที่คุณฝากออมแล้วไม่ได้รับคืนมันเป็นปัญหาของคุณกับเรา

แต่จะให้ตามจ่ายดอกร้อยละยี่สิบมันคือปัญหาของคุณกับคนปล่อยกู้
เราก็ไม่ได้สั่งให้คุณไปกู้มาเล่น
เรามีปัญหากับแม่มณีคุณไม่ได้มีคุณก็ไม่ได้มาแก้ปัญหาให้เรา
ลงทุนไปกู้มาเล่นมองเห็นความโลภของตัวเองบ้างไหม
เงินที่ฝากมาอยู่ที่พี่เดียแต่เงินที่คืนไปคือเงินส่วนตัว
ตกลงเขาได้คืน ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
แต่ชนสลีปที่เคยได้ดอกไปแล้ว แล้วก็มา มาหักลบกับต้นที่เรายังไม่ได้ ก็เหลือห้าหมื่นห้าไปให้ข่าวบอกว่า ผมโกหกอย่างงู้นอย่างนี้หาว่า ผมโกหกเพิ่งเล่นครั้งแรกทั้งที่ผมไม่เคยให้ข่าวเลยว่าผมเล่นครั้งแรกผมบอกว่าผมเล่นมาแล้วสองเดือน
คุณจะมาหักหักดอกอย่างนี้
คนอื่นเขารับไม่ได้หรอกใช่ป่ะอย่างนี้ก็เหมือน
เขาเอาเงินผมพวกผมไปหมุนอะในเมื่อเมื่อวานบอกว่าให้ไปสู้ในชั้นศาลก็ได้ครับ
แต่เงินผมไม่เอาหรอกดอกไม่เอาก็ได้ตอนนี้ ผมได้ต้นผมคืนครบแล้วไม่เป็นไร
ได้ห้าหมื่นห้าได้ต้นก็พอแล้วล่ะ ไอ้แสนสี่เนี่ยมันคือดอกไงดีไม่ศูนย์ไปเลย ค่ะ